ยังอยู่ที่เรื่องของบ้านคุณผู้ชม

ฟังแบบนี้ภาพยนตร์ดังแน่นอน
เทกันยกกองเลยเพราะอะไรล่าสุดโกยรายได้เจ็ดสิบห้าล้านบาท
บอกแล้วมันหลอนจริงเรื่องนี้ใครยังไม่ไปดู

นางเอกดังค่ะมิวนิษฐากับผู้กำกับพี่จิมยิ้มกันแก้มปริเลย
พาน้องสองนักแสดงรุ่นจิ๋วไปมอบเงินให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลำแถวอ่อนนุชค่ะ

จดอีกนะพลอยเตรียมจดนะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท
โหเลขห้าห้าเก้า

มาพร้อมกับเลี้ยงไอศครีมน้องช่วงนี้หน้าร้อนนะกินกันแบบอุ้ยอิ่มเอมใจเลย
อกจากนี้ค่ะสาวมิวก็ฝากแฟนไปดูหนังบ้านเช่าบูชายัน

ช่วยดันให้ถึงร้อยล้านหน่อยเร็วตอนนี้เจ็ดสิบห้าล้านและยังอีกหน่อยนึง
เปิดใจถึงวันเกิดสามีพี่เซนต์ด้วยเรื่องงานเนี่ยเขาสบายใจไปแล้วนะ
ช่วงเช้าพาครอบครัวไปไหว้พระทำบุญค่ะ
แล้วคุณขาดูความน่ารักของน้องมาริน

พระอุ้ยน่ะ เอาบาออกนั่นไง
กราบไม่รู้กราบหรือหลับลงไปแล้วนะมารินนะ

ส่วนงานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดสามีค่ะที่แม่มิวตั้งใจจัดให้
แม่บอกเลยว่าทำเองทุกอย่างนะ
ทั้งสองครอบครัวแล้วก็เพื่อนดารามาเซอร์ไพรส์คุณพ่อ

เซนต์ชอบมากชอบมาตั้งแต่วัยรุ่นเลย
เอามาร้องเพลงให้งานนี้อุ้ยคุณพ่อ
คุณพ่อซึ้งกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยคุณผู้ชม
หวานกันขนาดนี้แม่มิวก็เลยขอประกาศฟังดีนะคะ
ว่ายินดีจะเปิดอู่ปั๊มทายาทคนที่สองค่ะ

บอกว่าไม่อยากให้เบบีคนที่สองห่างกับน้องมารินเกินไป
ไปฟังเสียงแม่มิวคนสวยกันเลยค่ะ

แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือคุณสามีบอกว่าพอเดาได้อยู่แล้ว

เพลงพี่ป๊อปมีเพลงหนึ่งเพลงเรื่องจริงค่ะเคย
เคยใช้เพลงเรื่องจริงของพี่ปอสมาทำ

คือคิดว่าไม่อยากให้
สองคนอายุห่างกันเกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ในปีนี้แหละน่าจะดำเนินการแล้ว ประกาศแล้วก็รีบดำเนินการซะนะคะคุณแม่คุณพ่อ เราก็รออยู่นะ รอเบบี